คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นช่วงสักประมาณสองสัปดาห์นะ
ภาพยนตร์ไทยเรื่องสับปะเลอครับล่าสุดตัวเลขครับไอ้สองร้อยล้าน
ไม่กี่วันนี้ล่าสุดนั้นมากกว่าสามร้อยล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
เป็นความสำเร็จของภาพยนตร์นะครับสับปะเรอผลงานผู้กำกับนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ย รายได้จากการฉายทั่วประเทศฮะ สามร้อยกว่าล้านเนี่ยไปดู ค่ะ
นี่เราเพิ่งไปดูไปเพิ่งไปลงหนังมาใช่ไหมเราเห็นสภาพโอ้โหเนี่ยทุกจังหวัดในหลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะโอ้โห

นานแล้วไม่เคยเห็นหนังไทยได้ได้รายได้มากขนาดนี้นะคะอืมตั้งแต่โควิด อืม ครับ เป็นหนังไทยที่จนถึงตอนนี้เนี่ย
ขอบคุณนะครับเนี่ยขอบคุณทุกท่านจริงหนังเดินทางมาไกล
เกิดขึ้นได้มีแฟนคลับทุกคนคอยสนับสนุนนะครับคอยเป็นกำลังใจนะฮะ นะครับ
คุณต้องเตเนี่ยบอกอีกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่เข้าใจง่าย
คือเป็นในเชิงสัญลักษณ์หลายอย่างนะครับอย่างเช่นไม่ได้ผมเปิดเผยมากไม่ได้
เดี๋ยวมันจะไปไปเกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาใช่ไหม การโปรยทานในงานศพยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีโอกาสได้ดู trailer แล้วนะน่าสนใจมากนะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยอาจจะต้องมีการรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
มีหมดเลยนะแล้วผมก็ไปย้อนดูมาก่อนแล้วผมก็เข้าใจว่ามันมีความน่าสนใจมากในเนื้อหานะ
สัปเหร่อนี่ก็เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่หนังสยองขวัญไม่ใช่หนังผีที่น่ากลัวนะครับ
แต่ว่าเหมือนเป็นหนังลักษณะคือเป็นหนังดราม่าเป็นหนังชีวิตมากกว่านะครับ
เป็นชีวิตของสัปเหร่อที่ไปเจอผีบ้างเจอศพต่างๆลองไปดูตัว trailer ก่อนก็ได้
ในตัวเขาเรียกตัวอย่างหนังนะ นะครับเนี่ยลองเข้าไปดูก่อน โอ้น่าสนใจมากๆนะครับ บอกเป็น
ล้านแล้ว เป็นการนำเสนอแบบไทยอีสานด้วยใช่ไหมคะ?
แต่พอเปิดซับภาษากลางไปด้วยมันลื่นมากแล้วมันสนุกมันน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่ง
โอ้ขอแสดงความยินดีกับหนังไทยด้วยจริงๆนะคะประสบความสำเร็จค่ะ